เฟอร์คนขับรถแท็กซี่ทะเลาะกันเองเพราะอะไรคะ
ปัญหาเรื่องของวินเถื่อนดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ
พวกกูอยู่กันแบบ พี่น้อง พวกกูไม่มีเข้าเวรเอาบังมา อ่านี่ครับดูนักเลงครับ
ค่าน้ำนี่คือเหมือนเหมือนฟุตบอลป่ะวะหรือว่าค่าน้ำดื่มน้ำกินจริง

พักวินก็มากินน้ำอะไรอย่างนี้เหรอ คือ

คนที่เห็นไหมคะผู้ชายคนนั้นที่ ยกมือถือถ่ายคลิป
เขาบอกว่าตรงนี้พวกพี่น้องกันทั้งนั้น
ปกติแล้วจะมาจอดตรงนี้กัน
แล้วเวลาเหนื่อยก็จะรวมเงินกันซื้อน้ำมากิน
อันนี้คือฟังจากคลิปนะคะ
ฟังจากคลิปแต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะ
เพราะมันมีแท็กซี่ขาจรที่เขามาจอดตรงนี้
กลับกลายเป็นว่าเขาถูกเรียกเก็บเงินหนึ่งร้อยบาท
เอ้านี่คือคุณตั้งวินกันใช่ไหม
คำถามจากคุณโชเฟอร์ท่านนั้นนะคะ

ตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้าแยก
คปอถนนพะหนโยธินนะคะ
คือแถวโรงพยาบาลภูมิพลปักหมุดให้

คุณผู้ชมบอกว่าคือไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นจากการเรียกเก็บเงิน
โชเฟอร์แท็กซี่คนถ่ายคลิป

กระทั่งถูกหนึ่งในโชเฟอร์แท็กซี่ที่จอดอยู่บริเวณนั้นก่อน
ก็คือขาประจำมาเรียกเก็บค่าจอดหนึ่งร้อยบาท

โฟเฟอร์แท็กซี่คนถ่ายคลิปก็ยอมจ่ายให้นะตอนแรก
เพราะกลัวอันตรายแต่ตอนจ่ายให้ถามว่าเห็นด้วยป่ะ
ที่ต้องจ่ายทั้งที่ว่ามันเป็นถนนสาธารณะ
เขาไม่เห็นด้วยในใจไปตามเพื่อนมาค่ะ
บุกมาทวงเงินหนึ่งร้อยบาทที่จ่ายไปแล้วคืน
กระทั่งมีปากเสียงกันหวิดวางมวยหลายรอบมาก
คลิปนี้หลังจากที่ถูกแชร์ออกไปนะคะ
ชาวเน็ตเม้นต์กันยกใหญ่เลยปัญหาวินเถื่อนยังไม่จบอีกเหรอ
เป็นปัญหาโลกแตกมากแก้ไม่ได้สักทีเลย
รัฐมนตรีคมนาคมใครนะคะ

ไม่แน่ใจว่าท่านยังเห็นปัญหานี้อยู่หรือเปล่าจริงเนี่ย
ปัญหาวินเถื่อนเนี่ยคือตั้งแต่ยุคคอสช.
สมัยเจ็ดแปดปีนู่นเขาพยายามแก้ปัญหานี้นะ
จำได้ว่าตอนนั้นที่เอาทหารมาตั้งกองร้อยรักษาการร้อยรอสอ
แล้วก็ไปปราบวินเถื่อนรถตู้เถื่อนแท็กซี่เถื่อนแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์เถื่อน
เหมือนมันจะหายไปแล้วสุดท้ายกลับมามีอีก
ถ้าเกิดว่าใช่จริงนะถ้าเกิดว่าใช่จริงนะแต่ว่าเดี๋ยวรอตรวจสอบก่อนนะคะ